นายพิชัยชุนหาวชิตนายกสมาคมกีฬามวยสมัครมวยสากลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยนายสมชายภูลสวัสดิ์ประธานพัฒนาฝ่ายเทคนิค
เผยความพร้อมแล้วก็เปิดตัวนักกีฬามวยสากลทีมชาติไทย
วันที่ สามถึงสิบเอ็ด มีนาคมที่กรุงอัลมานที่จอแดนนะคะ
โดยนายพิชัยก็เปิดเผยว่าจากเดิมกำหนดการเดินทางไปจอแดน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
แต่ว่าจะเลื่อนมาเร็วขึ้นเป็นคืนนี้เพื่อให้นักกีฬาได้ปรับตัวกับสนามการแข่งขัน
แล้วก็กังวลว่าประเทศเจ้าภาพจะประกาศห้ามชาติอื่น
จากจีนอิราณและเกาหลีใต้เข้าประเทศจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า
นอกจากนี้นะครับยังได้นำนักกีฬาและโค้ชทุกคนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ตำรวจเพื่อออกใบรับรองการตรวจร่างกาย
ส่งไปสถานทูตไทยที่กรุงอามานประเทศจอแดน
เพื่อสะดวกในการเข้าประเทศ
โดยรอบนี้สมคมตั้งเป้าขวาโคต้าให้ได้ห้าที่นั่ง
สำหรับสมคมกีฬามวยสากลส่งนักกีฬาไปทั้งหมดสิบรุ่น
แบ่งเป็นนักกีฬาชายหกรุ่นแล้วก็นักกีฬาหญิงสี่รุ่นนะครับ
ไปต่อกันที่การแข่งขันกอล์ฟอาชีพ
ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ชิงเงินรางวัล สี่แสนดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สิบสอง ล้านบาทเลยค่ะ
โดยมีนักกอล์ฟอาชีพแถวหน้าของโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนมาร่วมดวลวงสวิงกันนะคะ
เปิดฉากปีที่สี่โดยปีนี้แข่งขันทั้งหมดแปดสนาม
ซึ่งในสนามที่หนึ่งถึงห้า จะเก็บคะแนนเพื่อไปเล่นที่ประเทศญี่ปุ่น
หรืออันดับคะแนนอันดับระดับ สมัครเล่นนะครับด้วยเช่นกันนะครับ
อายุ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ปีเข้ามาเป็นปีแรกนะครับ
และไปสิ้นสุดที่สนามสวนสนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ
มีนักสู้ไทยลงแข่งขันกันหลายรุ่นมีคู่เอกนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดวันศุกร์นี้ สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ